ทีมข่าวของเราให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากพิษโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็พยายามลงพื้นที่ไปคุยกับหลากหลายอาชีพที่เขาได้รับผลกระทบณตอนนี้
แต่บางทีเราไปไม่ถึง พี่พี่เหล่านี้มาหาเรา ครับอืม
มีมาหาเราที่ไทยรัฐทีวีนะคะแล้วก็มาร้องขอว่าช่วยหน่อยเถอะ
เพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงรายได้เป็นศูนย์รายจ่ายเยอะมากค่ะ
เนี่ยค่ะมีพี่ทั้งเป็นพ่อค้าลูกชิ้นคนขับแท็กซี่
มาถึงที่ช่องเราเลยนะคะพ่อค้าขายลูกชิ้น
เขาบอกว่าเขาขายลูกชิ้นที่สุขุมวิทย์ค่ะก่อนหน้านี้ก็พอขายได้
พอเจอพิษโควิดสิบเก้าเข้าไปขายไม่ได้เลยแต่รายจ่ายยังมีเหมือนเดิมอะ
เนี่ยค่ะคุณพี่กวีวัฒน์อิงคุธานนท์ มาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าตอนนี้ค่าโทรศัพท์ค่าเช่าห้องเงินกู้นอกระบบ
เงินลงทุนขายลูกชิ้นเป็นหนี้อยู่สองหมื่นกว่าบาท
รายได้เป็นศูนย์เคราะห์ซ้ำกรรมซัดประสบอุบัติเหตุถูกรถชนท้ายอีก
เมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
กระดูกหายปลาร้าขวาหักซี่โครงขวาหัก
คู่กรณีไม่รับผิดชอบให้ทางบริษัทประกันดำเนินการ
ลงบันทึกประจำวันที่สอนอมักกษันสองรอบ
คดีก็ไม่คืบหน้าตอนนี้เงินเหลือติดตัว
ไม่ถึงร้อยบาทค่ะ ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา
จากรัฐบาล ระบบบอกว่ารอตรวจสอบข้อมูลเพิ่ม
ไม่รู้จะได้เงินหรือเปล่าเลยรู้สึกว่าหมดหนทาง
ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครจริง รัฐบาลก็ไม่ได้ว่าเขา แต่ก็หลอกเราเรื่อยๆ เดี๋ยวได้เดี๋ยวตรวจสอบเดี๋ยวอะไรก็ ก็ไม่ได้ ยังจะติดค่าห้อง
สองเดือน หนี้นอกระบบ ซึ่งก็ข่มขู่ ว่าสิ้นเดือนนี้ไม่ได้จะมา เงินกินใช้อยู่ มันมันหลายเรื่องนะน้องคือมันเครียดจริงอะบางที คือถ้าไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก ส่วนคุณลุงประจิตธรรมดาอายุหกสิบสามปี
มากับภรรยานะคะหอบเอกสารมาด้วยค่ะนี่นะคะ
มาถึงสถานีของเรามาถึงไทยรัฐทีวี บอกว่า
เดือดร้อนหนักมากวิ่งรถแท็กซี่ได้วันละสองร้อยบาท
รายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายในครอบครัว
ค่าใช้จ่ายเดือนละสองหมื่นกว่าบาทแน่ ครับ
ตอนนี้เครียดมากเครียดจนเข้าโรงพยาบาล
ด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบกลายเป็นว่าตอนนี้ปากด้านซ้ายเบี้ยวไปเลยนะคะ
อืมคุณลุงประจิตบอกว่าลูกชายลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา
จากทางภาครัฐตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ล่าสุดมีข้อความส่งกลับมาว่า รหัสบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง
หมายถึงตัวเลขบัตรไม่ถูกต้องก็เลยไม่ได้รับเงิน
ก็เลยอยากจะให้มีการตรวจสอบซ้ำทำไมหมายเลขบัตรประชาชนจะผิดได้ยังไง
คุณลุงยืนยันว่าลงทะเบียนไปไม่ผิดแน่
เงินที่เยียวยาครับผม ห้าพันบาท
ห้าพันบาทเนี่ยยังไงก็คือลงลงทะเบียนไปมิจะเด้งออกว่า
หมายเลขบัตรประชาชนนี้ ไม่ถูกต้อง
ถ้าไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปว่าคนชื่อนี้นามสกุลนี้มันไม่ได้ ใช่ไหมคะ
ส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะมีอีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องลำบากด้วยพิษโควิด สิบเก้า นะคะ
นายธวัชชูแก้วอายุสามสิบหกปีเป็นอดีตนักมวยชื่อดังเวทีราชดำเนิน
ก็ต้องหาเงินเลี้ยงสมาชิกในครอบครัวห้าคนนะคะตอนนี้ก็ต้องไปเป็นลูกจ้างเก็บขยะของเทศบาลลานข่อย
เดือนละเก้าพันบาทแต่ค่าใช้จ่ายโอ้โหเพียบเลยนะคะ
เงินกู้จากธนาคารภรรยาเองก็ไม่มีรายได้แหล่งท่องเที่ยวก็ปิดก็ชกมวยไม่ได้แล้วด้วย
บางวันไม่มีข้าวสารกรอกหม้อด้วยซ้ำต้องยอมให้ลูกกินพ่อกับแม่อด
เนี่ยค่ะพ่อแม่บอกไม่เป็นไรให้ลูกกินให้อิ่มบางวันนะก็ต้องไปขอข้าวสารญาติ
ให้พอประทังชีวิต ล่าสุดนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้ประสานสำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดน่ะนะคะก็ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ
นี่ค่ะเราได้เห็นความเดือดร้อนของหลายคนจริงนะ
ทีมข่าวของเรานำเสนอแบบนี้มาทุกวันเพื่อให้เห็นว่าทุกอาชีพเขาเดือดร้อนกันหมด
เราก็ช่วยสะท้อนปัญหาให้นะคะในฐานะของสื่อมวลชนนะครับ
มีหลายท่านที่เดินทางมาที่ไทยรัฐทีวี นะฮะบอกว่าก็ดูไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ ใช่
วันนั้นคุณภาคภูมิคุณเข็มมาสอนบอกว่าที่ไม่ได้เงินเยียวยาห้าพันบาทเนี่ย
ไม่ต้องไปที่กระทรวงการคลังนะ อ่าใช่ครับ
แต่ท่านต้องไปลงทะเบียนยื่นอุทธรณ์เนี่ยขอทบทวนสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ใช่ค่ะ
แต่พี่บางคนมาที่นี่บอกว่านึกว่าไม่ต้องไปที่กระทรวงการคลังนะให้มาที่ไทยรัฐ
แต่เราก็เป็นสื่อกลางให้แหละก็พยายามช่วยนะ แต่เราสะท้อนให้เราสะท้อนให้ได้นะครับ
แต่ว่าอย่าลืมเข้าไปลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันดอตคอมนะฮะ